จากกรณีที่มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยท้องเสีย
คือท้องเสียอย่างหนักเลยถ่ายแบบเช้าเย็นยี่สิบรอบแล้วไปหาคุณหมอ
ปรากฏว่าจากแค่อาการท้องเสียเธอต้องถูกตัดนิ้วมือนิ้วเท้าทิ้งทั้งหมด
มือขวานี่โดนตัดทั้งมือเลยนะคะ

คุณผู้ชมนี่คือที่เห็นเป็นสีดำเนี่ย
ไม่ได้ไปจุ่มสีหรือทาสีนะคะ
นี่คือผิวของเธอจริงเนื้อจริง
แต่มันตายเพราะว่ามีอาการติดเชื้อแล้วออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงค่ะ
ถึงบอกว่ามือขวาต้องโดนตัดทิ้งทั้งมือ
ส่วนมือข้างซ้ายเนี่ยตัดนิ้วทิ้ง
เท้าทั้งสองข้างก็โดนตัดนิ้วทิ้งเหมือนกันนะคะ
เรื่องนี้สามีของเธอเป็นคนเอามาโพสต์ร้องผ่านสื่อเอาไว้
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่บ้านของสามีภรรยาคู่นี้
ในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ

สามีเล่าเรื่องราวให้เกิดขึ้นว่าเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นสิบเมษายน
เขาไปทำงานตามปกติแต่ว่าภรรยาอยู่ที่บ้าน
ภรรยาอายุสามสิบปีนะคะ แล้วภรรยาท้องเสีย
แต่ท้องเสียหนักเลยถ่ายไปยี่สิบรอบได้ตั้งแต่เช้าเย็นเย็น
เขาก็เลยรีบพาภรรยาไปหาคุณหมอที่คลินิก
แต่ไปแล้วอาการก็ไม่ดีขึ้นก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
พอวัดความดันโอ้โหความดันต่ำมากเลยต้องเข้าห้องฉุกเฉิน
แล้วปรากฏว่าพบว่าภรรยามีอาการไตวายร่วมด้วยอีก
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาเอกสารมาให้สามีเซ็นยินยอม
เจาะเส้นเลือดใหญ่ที่คอและในเอกสารเขาบอกเท่าที่เขาจำได้นะคะ
มันมีข้อความระบุประมาณว่าอาจจะมีผลข้างเคียงติดเชื้อและห้ามฟ้องร้อง
เมษายนพอผลเลือดออกพยาบาลก็มาบอกว่า
จากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยลำไส้น่าจะติดเชื้อหรือไม่ก็อุดตัน
เมษายนพยาบาลเอาเอกสารมาให้เซ็นยินยอมอีก
ในการรับการผ่าตัดดูว่าลำไส้มีอะไรผิดปกติไหม
หมอบอกว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะ
พบแค่ไส้ติ่งกับแผลในกระเพาะเล็กน้อย
ก็เลยผ่าตัดไส้ติ่งชิ้นนั้นออกไปให้

หรือว่าตรวจสอบอะไรเบื้องต้นเลยเหรอว่ามันมีหรือมันไม่มีอะไรยังไงแบบไหน
เพราะสุดท้ายแล้วการผ่าตัดครั้งนี้ก็ไม่เจออะไร
เจอแค่ไส้ติ่งที่ก็อาจจะยังไม่ได้อักเสบแล้วเขาก็ตัดทิ้งไปเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต
แล้วก็ทำให้ภรรยาเขาเนี่ยมีแผลเป็นยาวเกือบหนึ่งนิ้ว
ระหว่างที่ภรรยาเขาอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบถึงยี่สิบ เมษายน

เขาบอกระหว่างที่ภรรยาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไปเยี่ยมทุกวัน
ช่วงนั้นภรรยาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอด
แปลกใจที่สองของสามีก็คือ
สิบกว่าวันไม่เจอหมอเลยอะ
ไม่เจอหมอที่มารักษาพยาบาลเลย
ถามไปก็ได้คำตอบว่าอ๋อติดวันหยุดยาวค่ะ
สิบถึงยี่สิบเมษายนติดวันหยุดสงกราน
จนกระทั่ง ยี่สิบเอ็ด เมษายนได้เจอคุณหมอแล้วคุณหมอมา
แต่ตอนนั้นเนี่ยอาการภรรยาเขาคืออย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชม
มือข้างขวาเป็นสีดำแบบนั้นดำสนิท
มือข้างซ้ายเนี่ยนิ้วเริ่มไปทีละนิ้วทีละนิ้วแล้ว
ส่วนที่ปลายนิ้วเท้าก็เปลี่ยนสีดำหมดเลยเหมือนกัน
ภรรยาเขาเริ่มมีอาการเบลอไม่สามารถเล่าอะไรได้
ยี่สิบสี่ เมษายนพยาบาลมาถามเขาว่า
ภรรยาคุณเคยติดเชื้ออะไรไหมเพราะตอนนี้ภรรยาคุณมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
ส่วนที่มือกลายเป็นสีดำเนี่ยเป็นเพราะว่าขาดออกซิเจนไปเลี้ยง
ช่วงนั้นน่ะแม่ยายเขาก็คือแม่ของภรรยา
ว่ายังไงคือแค่มาอาการท้องเสียแล้วทำไมมันเป็นหนักขึ้นขนาดนี้
อยากจะย้ายโรงพยาบาลจังเลย
เพราะเอิญพยาบาลได้ยิน พยาบาลตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหมคะ ครับ
คุณมีเงินกี่ล้านจะรักษาไตหรือรักษาอะไร

และประเด็นคือไม่ได้พูดกันนอกห้องพักผู้ป่วยไง
ภรรยาเขาได้ยินคำนี้ว่าตัดมือใจเสียไปเลยอะ
จากที่ตอนแรกเห็นมือเห็นเท้าตัวเองดำขนาดนั้นก็ช็อกแล้วอะ
พอดีว่าอาจจะได้ตัดมือปุ๊บ

ก็เลยต้องคอยปลอบใจกันให้กำลังใจกันมาเรื่อยๆ
เมษายนโรงพยาบาลให้กลับบ้านค่ะ
แล้วเอาเอกสารฉบับหนึ่งมาให้ดูบอกว่า

เป็นยาที่มีลักษณะคล้ายกันกับอดรีนาลีน

เพิ่มความดันโลหิตแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือด
นี่ค่ะ เอกสารฉบับนี้
เนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรง
ริ่มเลือดกระจายไปอุดตันตามเส้นเลือด
เลี้ยงนิ้วมือนิ้วเท้าแขนขาส่วนปลาย

แล้วก็กลายเป็นสีดำขาดออกซิเจนไปแบบนั้น

ส่วนมือขวาต้องตัดทิ้งทั้งมือ

แล้วก็นัดไปตัดทิ้งในวันที่สิบแปดมิถุนายน
สามีบอกผมคาใจทุกประเด็นเลย

แค่ท้องเสียทำไมรักษาไม่หาย

ถึงขั้นต้องตัดมือตัดนิ้วขนาดนั้น
ตอนนี้เขาทำได้แค่ให้กำลังใจภรรยา
ทั้งที่สภาพจิตใจเขาเองก็แย่ไม่แพ้กัน
ในหัวมันมีแต่คำถามมันมีแต่ข้อข้องใจ

การรักษาเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรการ
มันเป็นไปตามหลักการที่ถูกต้องจริงใช่ไหม

คือว่าให้เป็นอุทาหรณ์ว่าท้องเสียไปช้า
แล้วก็อยากจะบอกหมอเวลาคือรักษาผู้ป่วย
ถึงขั้นที่ว่าจะตัดขาจะเสียชีวิต

คือแบบว่าคือใช้ยาตัวนี้แล้วเนี่ย

คือคุณต้องหยุดปุ๊บโทรมาบอกญาติว่า
ญาติตรงนี้น้องเขาเนี่ยความดันต่ำ
เราต้องใช้ยาตัวนี้ถ้าไม่ใช้ตัวนี้
คนไข้ก็จะตาย
ถ้าใช้ต่อมือก็จะเสีย
คือถ้าเขามาบอกแบบนี้ผมก็โอเคนะ

ด้านฝ่ายภรรยาเองเธอบอกเลยว่า
เธอไม่ติดใจการรักษาของทางโรงพยาบาลนะ
ก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมอทั้งพยาบาล

แล้วก็อยากฝากถึงคนที่ดูข่าวอยู่ให้เรื่องของเธอ

ถ้าเกิดคุณมีอาการท้องเสียหลายครั้งหลายรอบเนี่ย
อย่าชะล่าใจว่าเออกินยานิดหน่อยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
เพราะมันอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดคิดแบบที่เธอเจอได้
ตอนนี้ถามว่าสภาพจิตใจเธอเป็นยังไง
ก็ทำใจยอมรับได้บ้างแล้วประมาณนึง
ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการทำงานก็ตามค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีตรวจสุขภาพทุกปี เองติดใจไหมในเรื่องการรักษาของทางแพทย์นะคะ ไม่ติด
ซึ่งเธอก็โชว์มือทั้งสองข้างให้ทีมข่าวดูด้วยนะคะ
โดยมือข้างขวาเธอเนี่ยถูกตัดทิ้งไปทั้งมือเลยค่ะ
ส่วนข้างซ้ายเนี่ยโดนตัดเฉพาะนิ้วกลางกับนิ้วนาง
เท่ากับว่าตอนนี้มือที่ใช้งานได้มีข้างซ้ายข้างเดียวนะคะ
เป็นคนที่มีกำลังใจดีมากเลยนะ
เพราะว่ามันเป็นนิ้วโป้งนิ้วชี้

เพจดราม่าแอดดิกค่ะก็ออกมาให้ความรู้ในเรื่องนี้
ว่าภาวะท้องเสียแล้วต้องตัดมือตัดขาเนี่ยมันเกิดจากการที่ท้องเสียแล้วช็อก
จนกระทั่งติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้เลือดเนี่ยไม่ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลาย
ปลายสุดของร่างกายเรามันก็คือนิ้วมือกับนิ้วเท้า
ก็เลยทำให้อวัยวะส่วนปลายเนี่ยมันค่อยตายเซลล์มันตายแล้วก็กลายเป็นสีดำแบบนี้
ซึ่งเขาเรียกว่าอาการของแกงกรีนนะคะ
นี้แสดงว่าคนไข้เนี่ยอาการหนักมากซึ่งหมอเนี่ยช่วยชีวิตคนไข้ไว้ได้
ต้องบอกว่าเป็นอย่างแรกเลยที่คุณหมอต้องทำอยู่แล้วคือช่วยชีวิตคนไข้เอาไว้ก่อน
แล้วก็พยายามเก็บอวัยวะเช่นแขนขาหรือว่าชิ้นส่วนต่างให้ได้มากที่สุด
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยต้องรอฟังแถลงจากทางโรงพยาบาลอีกทีนึงในแง่ของรายละเอียดนะคะ
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาล ได้ข้อมูลบอกว่า
คือผู้ป่วยไม่ได้มีการร้องเรียนมายังโรงพยาบาลโดยตรง
แต่โรงพยาบาลมีการพูดคุยกับผู้ป่วยแล้วก็ญาติบ้างแล้ว
แล้วก็มีที่ให้ข้อมูลกับสื่อเพื่อนำเสนอเป็นอุทาหรณ์ไม่ได้มีการระบุชื่อโรงพยาบาลออกสื่อเพื่อให้ออกมารับผิดชอบแต่อย่างใดนะคะ
ทางโรงพยาบาลเองเขาก็ยืนยันว่าในทุกเคสเนี่ยแพทย์และพยาบาลดำเนินการรักษาตามขั้นตอนทุกอย่าง
ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ข้อมูลรายละเอียดอะไรกับสื่อ เพราะว่าข้อมูลของผู้ป่วยก็ถือว่าเป็นความลับของทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ